มาดูเรื่องราวของกีฬาสาธิตสามัคคีกันต่อนะครับซึ่งครั้งนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นก็
เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันและมีวิธีเปิดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด
ซึ่งโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษาเป็นเจ้าภาพ
แนวการจัดการแข่งขันก็คือเสริมกีฬาสร้างไมตรี

แล้วก็สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพด้านกีฬา
ชื่อการแข่งขันก็บอกไว้แล้วว่าก็คือการแข่งขัน

ดังนั้นเราจึงไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะในเรื่องของการกีฬาเท่านั้น
สิ่งหนึ่งที่เราเน้นก็คือในเรื่องของความสามัคคีระหว่างหมู่โรงเรียนสาธิต ยี่สิบเอ็ด สถาบันที่ร่วมแข่งขันในครั้งนี้
แล้วเราก็คาดหวังว่าในความสามัคคีที่เรามีในหมู่มวลของพวกเราตรงนี้
ก็จะขยายต่อไปยังส่วนต่างของประเทศ
แล้วในที่สุดก็คือสังคมของเราของคนไทยเรานั่นเองค่ะ
จะมีการแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิดกีฬานะครับแข่งไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม
จัดการแข่งขันทั้งหมดอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนยกเว้นกีฬากอล์ฟนะครับ
ประเภทเดียวที่จะแข่งขันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ